ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันยังคงมีข้อสงสัยมีปริศนานะคะ
หลังจากที่ไปพบศพเด็กสี่ขวบลอยอยู่ในน้ำที่ใต้สะพานที่สมุทรปราการ
แต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยจับได้แล้วนะ
ผู้ต้องหาที่เป็นคนฆ่าเด็กเนี่ยค่ะจากกรณีที่เด็กชายสี่ขวบจมน้ำเสียชีวิต
แล้วศพเนี่ยลอยมาอยู่ใต้สะพานชวดพร้าวถนนรัตนโกสินทร์สองร้อยปี
ตำรวจสายสืบสภบางบ่อตามสืบค่ะจนได้รู้เบาะแสคนร้ายที่ก่อเหตุ
โดยควบคุมตัวมาที่สภบางบ่อเพื่อสอบสวนนะคะ
เบื้องต้นเด็กผู้เสียชีวิตคือน้องบาทอายุสามปีสี่เดือนนะคะ
เป็นลูกคนที่สี่จากลูกห้าคนของนางสาวจินอายุยี่สิบเก้าปีนะคะ
โดยแยกทางกับพ่อของน้องบาทแล้ว
น้องบาสเนี่ยก็อยู่กับแม่แถวตลาดบางแคถนนเพชรเกษมฝั่งธนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ
ส่วนคนร้ายค่ะรู้จักกับแม่น้องบาสนะคะมีลักษณะเป็นสาวหล่อ
จากข้อมูลเบื้องต้นแม่น้องบาสนำไปฝากเลี้ยงไว้ค่ะ
โดยผู้ก่อเหตุเนี่ยทำร้ายน้องบาสจนแน่นิ่งไปและคิดว่าเด็กตาย
ก็เลยให้พ่อของตัวเองนะคะคือพ่อของสาวหล่อเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์พาสาวหล่อกับแฟนสาวซ้อนสามคน
แล้วนำเด็กจากฝั่งธนบุรีไปทิ้งที่จุดที่เกิดเหตุตรงใต้สะพานเนี่ย
สะพานคลองชวดพร้าวเนี่ยนะคะเนื่องจากพ่อของสาวหล่อ
เคยทำงานเป็นรอปภอยู่ในโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง
จังหวัดสมุทรประการรู้มาว่าจุดนี้มันไม่มีกล้องวงจรปิด
ก็เลยชี้เป้าว่าเอามาทิ้งตรงนี้ดีกว่านะคะ
มันเป็นทางเปลี่ยวด้วยไม่มีแสงไฟฟ้าส่องสว่าง
ส่วนเรื่องรายละเอียดและแรงจูงใจในการก่อเหตุ
ตอนนี้ตำรวจยังสอบสวนอยู่นะคะ นางนิดอายุห้าสิบสองปี
เป็นพี่สาวของนางจินแม่ของน้องบาสเด็กผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่า
คือน้องสาวอะพาน้องบาสกับลูกคนที่ห้าชื่อน้องฟิลอายุหนึ่งขวบเศษอะ
ไปอยู่กับตนเองที่คอนโดประมาณสี่เดือนเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมค่ะ
แล้วน้องสาวก็พาลูกสองคนเนี่ยออกจากบ้านไป กลับเข้าบ้านมาเมื่อหกพฤศจิกายน
ปรากฏว่าไม่มีน้องบาทแล้วก็เลยถามหานะคะ
พี่สาวของแม่เนี่ยก็เลยถามหาว่าอ้าว เอาไปไว้ไหนล่ะน้องบาส
หลานไปไหน น้องสาวก็เลยเล่าบอกว่าอ๋อไปฝากเพื่อนเลี้ยงไว้แล้วเดี๋ยวจะไปรับกลับ
อันนี้นะคะเป็นคำให้การจากคุณป้าของน้องที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
จากนั้นน้องสาวก็ออกจากบ้านหายไปอีกจนกระทั่งมารู้อีกทีคือน้องบาสเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
แล้วศพถูกทิ้งใต้สะพานตกใจมากเสียใจมากคุณป้าบอกนะคะ
วันนี้ตำรวจโทรไปแจ้งว่าน้องสาวพาลูกชายคนเล็กมาที่สภบางบ่อเพื่อให้ถ้อยคำกับตำรวจ
และตำรวจก็นำตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวนด้วยก็เลยให้ลูกชายเนี่ยพามาที่เนี่ยค่ะ
จะได้มาพบกับน้องสาวและจะนำหลานคนเล็กไปเลี้ยงเอง
รวมทั้งคุณป้าบอกว่าอยากจะมาดูหน้าคนร้ายที่ก่อเหตุนะคะ
อยากจะถามว่าเด็กก็ตัวแค่นี้ทำร้ายเด็กทำไมค่ะฟังเสียงคุณป้าหน่อยค่ะ
คนเล็กไปเลี้ยงต่อแล้วเขาเลี้ยงไม่ได้เนี่ยไม่เจอเขาเลยนี่ไงมาเนี่ยที่ไม่เจอเขา
แล้วเราอยากดูหน้าสองคนนั้นด้วยไงว่าคนที่ทำหลานเราเข้าใจไหมคะ
รู้สึกไงพี่ตอนนี้ มันไม่ใช่ว่าจะดีใจก็ไม่ใช่ดีใจอะ
เราอยากเจอหรืออยากถามเขามากกว่าเด็กตัวแค่นี้ทำได้ยังไง
เขาโกรธกับแม่โกรธกับแม่เขาก็ไม่น่าลงที่เด็ก เนี่ยค่ะคุณป้าบอกทำได้ยังไง
ถ้าไปโกรธกับแม่คือตัวของแม่เนี่ยก็ไม่น่ามาลงกับลูกใช่ไหมคะ
ล่าสุดช่วงสายวันนี้ตำรวจสภบางบ่อนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนนะคะ
ที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยไปขึ้นรถห้องขังออกจากสภบางบ่อไปทำแผนนะคะ
ไปชี้จุดต่างต่างที่เขาก่อเหตุ เบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งสามคนรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
หลังจากที่ถูกสอบมาทั้งคืนนะคะส่วนรายละเอียดแรงจูงใจในการก่อเหตุนั้น
ทางผู้กำกับการสภบางบ่อบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นคนให้ข้อมูลอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ทั้งนี้ก็มีการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าผลออกมาปรากฏว่า
ผู้ต้องหาทั้งสามคนติดโควิดอีกค่ะ ทีนี้วุ่นกันทั้งโรงพักเลยค่ะ
ว่าน่าจะติดเชื้อมาจากแม่ของเด็กที่เสียชีวิต
เพราะว่าผลชนะสูตรก็พบว่าน้องก็มีเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
ก็ต้องกักตัวตำรวจชุดจับกลุ่มที่ทำคดีนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
มีเรื่องของโควิดอีกการทำคดีไม่ง่ายเลยนะคะเดี๋ยวนี้
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ที่ต้องตามต่อที่คนอยากรู้ก็คือเหตุจูงใจ
ใช่แรงจูงใจทำไมต้องฆ่าเด็กนะคะ ส่วนที่จังหวัด